คุณชนะเตรียมลอยกระทงหรือยัง?

เฮ้ยบ้านดิฉันเป็นกระทงด่างเลย
คุณจะมาขิงดิฉันไม่ได้นะ
นี่ผมให้ดูกระทงอันนี้แล้วกัน
เป็นกระทงรักโลกของจริง
นานมากทำขายอยู่หลายสิบ นี่ครับที่เทศบาลเมืองสตูลจังหวัดสตูลนะครับ
ไปพบกับคุณสมบัติเจริญขวัญ
เขาเนี่ยนะครับทำกระทงรักโลกให้ดูกันเลยแบบนี้

ทุกอย่างคือธรรมชาติหมดแล้วย่อยสลายได้เอง

เนี่ยครับโอ้โหแล้วทำออกมาได้สวยงามด้วย
เป็นไอเดียงานศิลปะที่ใส่ลงไปในงานลอยกระทงครับ
เขาบอกว่าปีนี้นะครับคุณสมบัติเนี่ยได้ทำกระทงรักโลกจากหยวกกล้วยพร้อมกับใช้หัวปลีมาตกแต่ง
อยู่ในงบเพียงสิบแปดบาท

บางคนส่วนใหญ่เวลาไปซื้อกระทงแบบว่าก็เป็นกระทงแบบหยกกล้วยทั่วไป
เท่าไหร่เวลาไปซื้อสี่สิบห้าสิบนะ

บางบางกระทงเป็นร้อยนะ

แต่ของพี่แกคุณสมบัติเนี่ยสิบแปดบาทเท่านั้นแล้วถามว่าใช้อะไรบ้างอะ ค่ะ

มะระ มะเขือเอามะระก็มี

เอาพริกน้อยกว่านี้มันเผ็ดเอาเอาพริกนิดเดียว เอาก็แล้วแต่เอาพริกน้อยกว่านี้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คุณผู้ชม ขาดอยู่อย่างเดียว ค่ะ ค่ะ

หรือถ้าบางคนบอกไม่เอาน้ำพริกได้ไหมคุณชนะ

เอาน้ำมันหอยลาดแล้วก็ผัดเลย

อันนั้นต้องลอยกระทะไปด้วย
แต่อย่างนี้เขาบอกว่ามีมากมายหลายแบบ

เป็นเป็นห่อหมกปีกล้วยอันนั้น
เดี๋ยวห่อหมกอะไรลงกระทง

ทีนี้เขาบอกว่าแบบผลไม้ก็มีเหมือนกันนะอะไร
เขาทำเป็นผลมงผลไม้ด้วยแหละ

ดอกกุยช่ายเนี่ยก็มาทำเหมือนกันนะ

ตรงที่ว่าผลไม้และผักแต่ละชนิดมันมีสีสันที่แตกต่างกัน
ความสวยงามคุณดูเนี่ยกระทงปลี
ปกติเราใช้กระทงใบตองกระทงหยวกใช่ไหม

สัตว์น้ำอะอย่างง่ายปลา

แต่บอกแล้วว่าใส่พริกน้อยปานเผ็ด
จริง

มันจะไปกินพริกทำไมเรามันก็เลือกกินอย่างอื่น

น่ารักดีนะเอามาฝากกันนะคะ